แรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าคนโสดตายเรียบเลย
คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาหวานจริงอะไรจริง
หวานแทบทุกเทศกาลโดยเฉพาะช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา
ดิฉันไม่แน่ใจว่านี่เป็นเทศกาลวันวาเลนไทยหรือยังไงคะคุณผู้ชม
ขนาดเขาแจกอังเปล่าเขายังหวานกันขนาดนี้
ไฮโซโพกและคุณอ้ำพัชราภานี่ขนาดว่าเลยช่วงตรุษจีนมาแล้ว
แต่อาตีไฮโซโพกก็ไม่พลาดมีของกำนันมาฝากอมวยอ้ำด้วย
ดูสิคะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เห็นไหมเห็นซองอ่างเปล่าในมือคุณอ้ำไหม
หนาขนาดนี้เนี่ยงานนี้ต้องมีแตะหลักแสนกันบ้างล่ะค่ะ
โอ้โห เราไปดู ปฏิกิริยาของ อาหมวยอ้ำ กันหน่อยว่าจะ ดีใจ ขนาดไหนมีแค่แบงค์บนสุดกับแบงค์ล่างสุดที่เหลือเป็นแบงค์กาโม่เลย
จริง อืม
อย่าเพิ่งดีใจนะเห็นซองตุงอย่างนั้นน่ะ
แบงค์พันมีแค่แบงค์บนสุดกับแบงค์ล่างสุดที่เหลือเป็นแบงค์กาโม

โหอยู่ๆก็หมวยเชียร์วันนี้
อืม อุ้ยอ้ำลืมใส่ชุดแดงมา
เออ ลืมใส่กี่เพ้าเนาะ ข้าวราช

โอ้โหมันน่ารักไปหมดเลยนะคะ

มากกว่านี้ก็ให้ได้นะถ้าดิฉันเป็นไฮโซโพกอะนะ
จัดหนักทุกเทศกาลแบบนี้แฟนคลับรอดูเลยค่ะว่า
วาเลนไทยที่จะถึงนี้ไฮโซโปกเขาจะมี big surprise จัดใหญ่จัดเต็ม
ซุปตาตัวแม่ของเราสักแค่ไหนเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
คือเอาจริงนะ ไฮโซโพกทำมาทุกอย่างแล้ว
ร้องเพลงให้คุณอ้ำในวันเกิดก็ร้องมาแล้ว

ให้คู่นี้เนี่ยเฮ้ยลงเอยกันสักทีนึงนะเขาเรียก
ว่าอะไรนะเจ้าชายหมูสับเรียกไฮโซโพกแบบนี้

เจ้าชายหมูสับมุ้งมิ้งเหลือเกิน
เออนะแต่ไม่ต้องประกาศก็รู้แล้วมั้งว่าเป็นอะไรกันนะปานนี้นะ